แล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เร็วขนาดนี้
ก็แยกกันแต่ว่าคุณแม่บอกนะว่าคุณพ่อเคยเตือนเหมือนกับว่าจะมี
เหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นกับน้องจนที่ท้ายที่สุดแล้ว
ก็เกิดขึ้นจริงฟังเสียงของคุณแม่กันหน่อยค่ะ
สามวันแล้วอยู่น้องอยู่สามวันเนี่ย อืม ไม่เป็นไรหรอกสามวัน ไม่มีลูกแล้ว คุณแม่น้องอินคือคุณแม่ลัดดา
อุตวัฒน์นะคะก็ร้องไห้เสียใจกอดคุณบินบรรลือฤทธิ์ตลอดเวลาที่เดินทางไป
ติดต่อขอรับศพลูกสาวเพราะว่าก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่ากระทันหันจริงๆคุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าประมาณตีหนึ่งของคืนวันที่เจ็ด
ก่อนที่น้องอินจะเสียชีวิตก็ยังเพิ่งคุยโทรศัพท์หากันเลย
ถามว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรน้องอินก็บอกว่ากลับถึงคอนโดแล้ว
คุณแม่เองก็ทราบนะว่าลูกไปเที่ยวกับเพื่อนที่พัทยาก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใย
แต่พอลูกบอกว่าถึงคอนโดก็ไม่ได้ซักถามอะไรเพิ่มเติม

ใช่ค่ะแต่ว่าพอมีคนบอกว่าน้องเสียชีวิตคุณแม่ก็ไม่เชื่อ
จนกระทั่งตำรวจโทรมาบอกนะคะว่าน้องเสียชีวิตแล้วก็เสียใจค่ะ
ทุกคนก็ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณแม่บอกว่าน้องอินเป็นลูกสาวคนเดียว
แล้วก็อยู่กันสองคนไม่คิดว่าเรื่องร้ายแบบนี้จะเกิดขึ้นมากับน้องนะคะ
ที่ผ่านมาน้องอินทำงานช่วยครอบครัวตั้งแต่อายุสี่ขวบ
แล้วก็กำลังวางแผนจะทำธุรกิจ จะซื้อบ้านใหม่ให้กับแม่ด้วย ค่ะ ครับ
ก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุค่ะพ่อของน้องโทรมาคุย
บอกว่าเหมือนจะมีลางสังหรณ์ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี
แม่ก็บอกกับน้องอินไปน้องก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก
แต่สุดท้ายก็มาเกิดเรื่องขึ้นจริงไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงแบบนี้ด้วยนะคะ
ไม่รู้ให้ระวังลูกอย่าไปเล่นน้ำอย่าไปอะไรนะไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วง
อ๋อตัวพ่อเขาใช่ไหม ว่ามีลางสัง ใช่

เมื่อคืนนี้ตีหนึ่งสิบเจ็ดนาทีโทรคุยกับเขาครั้งสุดท้าย

เช็คทุกครั้งทุกวัน ตี ตีหนึ่งสิบเจ็ด คุยว่า เอออินเห็นบอกว่าเขาไป ไม่ตีหนึ่งสิบห้าน้องอินคุย ว่าไง อ่าเขา คุยว่า
บอกไปเที่ยวเที่ยวพัทยาคอนเสิร์ตกับเพื่อนผู้หญิงกี่คนก็ไม่รู้
แล้วเราก็รู้ตอนเย็นอะแล้วพอตีหนึ่งสิบเจ็ด
แล้วก็โทรไปเช็คอีกลูกกลับบ้านแล้วยังอ๋อกลับแล้วอยู่คอนโด
แต่อันนี้ตอนเช้าไปไหนเราไม่รู้เรื่องเลยเจ็ดเจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงกว่า
เกิดอุบัติเหตุ คือพอตีหนึ่งสิบเจ็ดเราก็นอนแล้วใช่ไหมเราก็ไม่รู้เรื่อง
เราคุยบอกว่าเขาไปไปยุธยาต่อใช่ไหมใช่เพราะเขาไปเที่ยวกับเขาไปพัทยากับเพื่อนห้าคน
แต่เขากลับคนเดียวไง ห้าคนครับ กลับคนเดียวทั้งๆที่เพื่อนบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งกลับรอฟ้าสว่าง ไปเพื่อนกี่คนนะ กลับคนเดียว
ก่อนเขาก็ช่วยเหลือตัวเองหาเงิน
ทำทุกอย่างเองว่าไม่มีคนช่วยดูแลแล้วแม่คนเดียวอะ เราก็ใช้ชีวิต

อยากจะวางแผนทำธุรกิจอยากเอ่อ

แล้วบอกเออเดี๋ยวจะซื้อบ้านใหม่ให้แม่อะไรอย่างนี้
สู้ชีวิตเพราะว่าเพราะว่าอยู่วงการแม่อายุสี่ขวบกว่าเข้าวงการ
ทำมากินสร้างฐานะทำมาก็เพื่อแม่ด้วย
ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์จากคุณแม่ของน้องอินนะครับ
ส่วนคนข้างก็คือคุณบินบรรลือฤทธิ์แล้วก็ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ยังดูวัยรุ่นหน่อย
ก็คือคุณภูวรินหรือว่าเบลแดงเจริญสุขซึ่งเป็นแฟนของน้องอินนะฮะ
ทางคุณบินเนี่ยบอกว่ารู้จักกับน้องอินมานานแล้วนะคะ
แล้วก็น้องเนี่ยเป็นคนขยันเป็นเด็กดีสามวันก่อนยังนั่งพูดคุยกินข้าวกันอยู่เลย
ไม่คิดว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเร็วแล้วก็เคยเตือนน้องอินอยู่บ่อยครั้งเรื่องขับรถนะคะ

คุณบินบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยนั่งรถบีเอ็มคันที่เกิดเหตุ
ไปทำธุระกับน้องเหมือนกัน และน้องเนี่ยขับรถเร็วมาก ค่ะ
ก็เลยตักเตือนเรื่องของการขับรถเร็ว ค่ะเหมือนกับว่าขับรถเหมือนกับคนที่ยังไม่ค่อยคล่อง
ยังไม่ชำนาญเพราะว่าคุณแม่เองก็เพิ่งซื้อรถคันนี้ให้ใหม่
แทนคันเก่าที่ใช้มานานแล้วเนี่ยนะคะ โดยวันนี้ค่ะ แปด เมษายนทางครอบครัวจะทำพิธี
เชิญดวงวิญญาณน้องอินจากจุดเกิดเหตุก่อนจะนำไป ตั้งบำเพ็ญกุศลเป็นเวลาสามวันที่วัดราชสิงขร
แล้วก็เวลาประมาณเที่ยงของวันนี้ก็จะไปรับศพที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ ครับ